ทีนี้ก็ต้องดูนะฮะในส่วนของแกนนำที่ถูกจับกลุ่ม
ถูกควบคุมตัวเมื่อวานี้ก็มีครูใหญ่ขอนแก่นถูกควบคุมตัว
แล้วก็นำตัวส่งไปสอบสวนที่อุดรธานีแล้วนะครับ
ปรากฏว่านี่แหละฮะนี่คือช่วงแรก

และหลังจากนั้นเมื่อคืนถูกนำตัวส่งไปที่สพอุดรธานีนะครับ
อันนี้เหตุการณ์ในช่วงเวลาประมาณสามโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตำรวจนอกเครื่องแบบแสดงตัวในการเข้าจับกลุ่ม
นายอัธพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่
แก่นำกลุ่มขอนแก่นพอกันทีนะครับ
ก็เข้าไปควบคุมตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งขณะเตรียมตัวจะออกมาร่วมชุมนุมกับกลุ่มราษฎรที่เขานัดหมายกันที่ เอส บี Park เนี่ยนะฮะโดยนายอรรถพลเนี่ยได้ให้ทีมงานคอย
ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวตลอดเลยนะครับพร้อมกับถามว่าก่อนออกหมายจับมีหมายเรียกหรือไม่
อันนี้เป็นข้อสงสัยข้อกังขาของทางครูใหญ่ขอนแก่นเอง
ทนายความเองบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีหมายเรียกมาก่อน
อยู่ก็มีหมายจับเข้ามาจับเลยนะครับ
แล้วก็จุดหมายปลายทางจะนำตัวเขาไปที่ไหน
ขอให้เจ้าหน้าที่แจ้งแล้วก็แสดงความประสงค์
จะขอรอทนายความก่อนซึ่งเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า
จะพาตัวไปทำการบันทึกการจับกลุ่มที่สนมักกษันนะครับ
ก่อนจะส่งสารจังหวัดอุดรธานีตามหมายจับ
ทำให้มีการโต้เถียงกันอยู่สักครู่หนึ่ง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะนำตัวของครูใหญ่ขอนแก่นเนี่ยนะครับ
ก็ขึ้นรถไปนะฮะก็มีในส่วนของทนายเนี่ย
เขาตามไปนะฮะที่สนมักกษันนะครับ
แต่ทีนี้ฮะประมาณสักเกือบสี่ทุ่ม
ทุ่มกว่ากลุ่มคนที่ถูกชักชวนจากเพจอุดรพอกันที
รวมทั้งคนเสื้อแดงทยอยมารวมตัวกัน
มารอกันเลยฮะที่หน้าสพเมืองอุดรธานี
เพราะว่าครูใหญ่ขอนแก่นจะถูกนำตัวมาที่สพเมืองอุดรธานีใช่ไหมฮะ
สุดท้ายนายอัธพลหรือว่าครูใหญ่ขอนแก่น
ที่ถูกจับกลุ่มในข้อหายุโยงประชาชนก่อความไม่สงบ
ตามหมายจับสารจังหวัดอุดรธานีจากเหตุชุมนุมกฐินราชตลาดหลวง
ที่อนุสวรีกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่อุดรธานี

ซึ่งทางกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจนะฮะ
เขาบอกมาต้อนรับนะมาให้กำลังใจนะฮะ
มาตั้งโต๊ะกันเลยรับประทานอาหารอยู่หน้าโรงพัก

คือต้องมากินหมูกระทะอะไรกันตรงนี้เลย

โดยอาหารที่นำมาทานชุดแรกเป็นอาหารอีสาน
เรียกว่าซอยจุก็คือการนำเนื้อสดมาหั่นบาง

ซึ่งเป็นเมนูที่ครูใหญ่มีนัดไปกิน

ส่วนอาหารชุดที่สองนะฮะแน่นอนเป็นเมนูหมูกระทะ
ที่เขาเอาไปแสดงเป็นสัญลักษณ์กันแล้วนะ

ที่อธิบายถึงคำพูดของครูใหญ่ที่เคยบอกว่า
หากจะถูกจับเขาจะไม่จับกันขณะกินข้าว
โดยเมื่อปรุงหมูกระทะแต่ละชุดผ่านไป
ตักใส่ถ้วยกระดาษส่งต่อไปให้ผู้ที่ร่วมชุมนุม
โดยมีตำรวจก็คอยมาดูแลความสงบ
หน้าสพเมืองอุดรธานีตรงนี้
แล้วก็ต้องมีการกำหนดแนวเขตผู้ชุมนุม
ขณะที่ผู้ชุมนุมเองนะพูดจะมาให้กำลังใจครูใหญ่ขอนแก่นเนี่ย
ก็แสดงออกด้วยการผลักดันแนวกั้นของตำรวจ
พอเป็นพิธีนี่ตรงนี้ฮะจังหวะนี้ครับ

ผลักดันยื้อยุดกันหน่อยนะฮะ
จากนั้นเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ตำรวจนำตัวนายอัตภพลพร้อมทนายความ
ทนายความของเพื่อสิทธิมนุษยชนนะฮะ
ก็มาถึงที่สพเมืองอุดรธานีนะครับ
โดยมีนายอภิชาติสิริสุนทรสสขอนแก่นพักก้าวไกล
เดินทางมารอเพื่อจะใช้ตำแหน่งเนี่ย
ในการประกันตัวครูใหญ่ขอนแก่น
กระทั่งเวลาตีหนึ่งครึ่งได้นำตัวครูใหญ่ขอนแก่น
ออกมาคุมขังในห้องควบคุมตัว
เนื่องจากตำรวจไม่อนุญาตครับ
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
โดยระหว่างนี้เองนะฮะครูใหญ่ก็ต้องถูกควบคุมตัว
โดยเดินผ่านด้านหน้าห้องด้านหน้าของอาคารตรงนี้นะครับ

ด้วยรอยยิ้มโบกมือชูสามนิ้วนะครับ
ท่ามกลางเสียงให้กำลังใจของกลุ่มที่มาดักรอ
อยู่ที่หน้าสพเมืองอุดรธานีครับ
พอครับพี่น้องหนึ่งพอเป็นพิธี

แล้วก็มีคนให้กำลังใจมีการยื้อยุดกันหน่อย
แต่นี่นะฮะก็คือจดหมาย ด้วยลายมือจากครูใหญ่ขอนแก่นนะ ครับค่ะ อืม
ที่เขียนสื่อไปถึงผู้ชุมนุม
ก็ประมาณว่าผมได้ทำหน้าที่เหมือนเป็นไม้ขีดไฟ

เมื่อไม้ขีดไฟก้านนี้ได้ถูกจุดแล้วนะครับความสว่างของเปลวไฟที่เกิดขึ้นกับตัวของมันเอง
ก็ย่อมเผาไหม้ตัวมันด้วยเช่นกันแต่ผมยินดีอย่างยิ่งที่เปลวไฟที่
ไม้ขีดก้านนี้ได้จุดบัตรนี้มันได้ถูกก่อเป็นกองไฟที่โชดช่วง
ไปทั่วแดนแม้เสรีภาพของผมจะถูกควบคุมไว้
นั่นก็คงเป็นเวลาเพียงชั่วคราวและไม่ว่าเวลาชั่วคราวนี้จะสั้นหรือยาว
ก็ขอให้พี่น้องจงรับรู้ไว้เถิดว่าหัวใจของผมจะยังโลดแล่น
เคียงข้างพี่น้องเสมอนี่เป็นข้อความส่วนหนึ่งนะครับ
ที่ครูใหญ่เขาเขียนจดหมายเป็นลายมือแล้วก็ฝากให้ในส่วนของคนที่มาให้กำลังใจเนี่ย
เอาไปเผยแพร่ นะครับก็เมื่อคืนนี้สรุปว่าก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ ค่ะ
สภ.อุดรธานีก่อนนะฮะจากนั้นเช้านี้แหละฮะ
จะนำตัวส่งสารจังหวัดอุดรธานีเพื่อขอฝากขังนะครับ
ก็ยังไม่ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนก็ต้องดูในชั้นศาล
ว่าจะได้รับการประกันตัวอย่างไรหรือไม่ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ
เรื่องของการออกหมายเมื่อสักครู่ที่มีคำถามถามขึ้นว่า
ทำไมมีการออกหมายเรียกก่อนหรือเปล่าคุณผู้ชมครับตามข้อกฎหมายแล้ว
การออกหมายเนี่ยนะครับถ้ามีโทษจำคุกเกินกว่าสามปี
ศาลสามารถออกหมายจับได้ทันทีซึ่งในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้น
ระวังโทษจำคุกกำหนดไว้คือตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปี
ครับนะฮะก็อาจจะอนุมานได้ว่าเหตุในการที่ออกหมายจับเลยเนี่ย